โอ้โหพาคุณผู้ชมไปเลยที่อุดรธานีทั้งสองคน
รวมถึงคุณผู้ชมอยากจะย้ายสัมมโนครัวเลยนะคะ
เพราะว่าที่อุดรธานีคุณเจ้าสัวปรีชาเนี่ย
ก็ควักเงินเป็น ห้า ล้านบาทเนี่ยนะคะแจกกับชาวบ้าน
ที่มาเข้าแถวรอ ห้าพัน คน
อันนี้มารอเยอะกว่าปีที่แล้ว รอกันตั้งแต่เช้ามืด
จนทำให้ต้องปิดการจราจรคู่ขนานเลยนะคะ
แล้วก็มีทหารตำรวจไปคอยอำนวยความสะดวก

เมื่อวานนี้เขาต้องเรียกว่า อั่งเปล่าตัวตัว
ไก่ แปลว่าอั่งเปามาเยอะๆเงินมาเยอะๆนะนี่ ใช่

นี่หน้าประตูรั้วบ้านสำลีเงินของเจ้าสัวปรีชา
บดีชื่อดังของเมืองอุดรธานีวัย หกสิบหก ปี
คือหน้าบ้านใช้คำว่าแทบแตกเลยค่ะ
เพราะว่าเมื่อได้เลิกเปิดบ้านพักแจกอังเปล่าเนื่องในเทศกาลตรุษจีน
ให้ทั้งคนพิการคนแก่เด็กผู้ยากไร้

และที่สำคัญปีนี้นะเจ้าสัวปรีชาเนี่ยควักเงิน ห้า ล้านบาท
แจกอ่างเปล่าใช้คำว่าแจกแบบเบาให้ชาวบ้าน

แล้วแน่นอนมีผู้ไปเข้าแถวรอรับมากกว่าปีที่ผ่านมา

ทหารเอ่ยตำรวจเอ่ยรอปภกว่า ยี่สิบ นาย
ต้องปิดการจราจรเส้นคู่ขนาน

แล้วก็มีการระดมกำลังทหารตำรวจคอยอำนวยความสะดวกตลอดงานด้วยนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็โอ้โหดีใจแล้วค่ะ
ที่ได้รับแจกอ่างเปล่าพร้อมอวยพร

ดีใจมาก ท่านก็ทำถูก
ทุกปีมาก็อวยพรให้ท่านว่าขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง
เป็นเงินเศรษฐีมงคลค่ะ
สองร้อยมีค่ามากที่สุดเลยค่ะ
สูงส่งที่สุดเลยสำหรับเงินอั่งเปาแดงๆนี่ค่ะ

ดีใจมากครับ ดีมากด้วย
ที่ พากันทำแบบนี้ดีใจมาก

ทำแบบนี้มาต่อเนื่องสักสามสิบปีค่ะ
ใช่เพราะว่าแรกเริ่มเลยเมื่อสามสิบปีก่อน

หลังจากนั้นก็แจกให้กับสารถีสามล้อกรรมกร

บอกว่าแจกชาวบ้านผู้พิการผู้สูงอายุ
เด็กและคนยากจนในทุกปีในทุกครั้งที่แจก
จะมีคนมาตั้งแต่เช้ามืด
ใช่ค่ะแล้วก็ปีนี้เช่นกันแต่ละคนก็มาเข้าคิวกัน
อันนี้เจ้าสัวเนี่ยนะคะให้ใส่ซองละสองร้อยบาท
วยพรให้กับคนอุดรธานีด้วย

ใคร่ขอกราบภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์

จงช่วยคุ้มครองดลบันดาลชาวอุดร
ให้มี สภาพธุรกิจที่แข็งแรง
ให้มี สุข ลานามัย ที่ดี
ให้สมหวังในทุกสิ่งทุกประการที่ดี
ซึ่งปีนี้เราก็ได้ในหลวงรัชกาลที่สิบ
ซึ่งจะเป็นพ่อเรา องค์ต่อไป

ทุกอย่างก็คงจะเดินหน้าไปด้วยดี
เจ้าสัวปรีชาเนี่ยนะคะเป็นพี่คนโตของตระกูลชายรัฐ

ไม่ว่าจะเป็นโรงงานน้ำตาลทราย

มีฟาร์มเพาะพันธัวอเมริกันบามัน
แล้วก็มีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อีกหลายแห่งเลยนะคะ
ที่ผ่านมาเจ้าสัวปรีชาไม่เคยปฏิเสธการทำบุญ
แล้วก็ตั้งใจบอกว่าจะแจกอังเปล่าแบบนี้ตลอดไป

บอกว่าการที่เราได้รับมามากเท่าไหร่แล้ว
เราเป็นผู้ให้เรายิ่งรู้สึกสบายใจ

เราทำดีเราคิดดีมาตลอด
ส่วนเมื่อวานคนที่ได้อ่างเป่าได้แตะเอียอ่าง

เป่าแปลว่ากระเป๋าหรือว่าแปลว่าซองเนี่ยนะฮะ
ส่วนใหญ่เขาใส่เป็นเลขคู่กันนะคุณ

อย่าง แปดร้อย คงไม่ แปด บาท
หรือจะไปเลือกคู่อื่นก็ได้เลขสองก็ได้เลขสองก็ได้

การให้แตะเอียง สี่ร้อย บาทนะฮะ

ก็จะเป็นเลขที่ดีเป็นเลขมงคลด้วย
พี่สืบล่ะคะ น้องๆแบมือแล้วนะ ขอได้ไหม
คือเมื่อวานเป็นวันแจกแตะเอียแล้ว

ก็ก็ไปเที่ยวกันพี่ก็พาน้อง
เราไม่แจกแตะเอียดีเลย
เมื่อวานสำหรับใครที่เป็นคนทำงานแล้ว
ก็ให้แตะเอียลูกหลานให้แตะเอียคุณพ่อคุณแม่นะครับ
หรือว่าการให้แตะเอียคนที่เป็นลูกหลาน
ถือว่าอวยพรให้เขามีชีวิตที่ เจริญเติบโต
ให้ตาเอียพ่อแม่ขอให้มีชีวิตที่ยั่งยืนนะครับ
แตะเอียคู่สมรสบ่าวสาวขอให้มีชีวิตคู่ที่ยั่งยืน

ส่วนถ้าให้แตะเอียคนที่วัยทำงาน
หมายถึงให้เขาเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะฮะ

เดี๋ยวเลิกรายการแล้วให้ก็ยังทันนะคะ